คุณผู้ชมหลายท่านก็เข้าวัดทำบุญ
ต้องเคยเจอสังขทานถังใหญ่หนักมากเลย

ผู้หญิงคนนี้ก็แปลกใจทำไมมันหนักขนาดนี้

มันคงจะมียาขวดใหญ่น่าดูก็แกะรีวิวดู
เอาไปดูซิว่าในถังสังขทานมันจะมีอะไรครับ
เราคิดว่าเราอยากไปทำบุญถวายสังฆทานด้วยกัน

เราถือดูมันหนักนะมันดูสึกว่ามันหนักเหมือนมันต้องมีครบ
ทุกคนดูนะ

แล้วก็เอากระดาษล้อมเอาไว้ไม่ให้เห็นข้างในก็คือมียาแปะแปะขอบแต่ข้างในที่มันหนักคือน้ำเปล่าขวดเบ้อเร่อเลยคุณผู้ชม

นะฮะก็ผู้หญิงคนนี้รีวิวนะแล้วก็โพสต์ในติ๊กต๊อกมีคนเข้าไปดูเกือบล้านเหมือนกันแหละตอนนี้ก็คงเป็นล้านแล้วนะฮะ
เธอก็บอกว่าก็เป็นการแกะถังสังขทานของวัดแห่งหนึ่งในอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีครับ
ผู้หญิงคนนี้ไปทำบุญที่วัดเป็นประจำก็เลยไปช่วยพระท่านแกะถังสังขทานเพื่อเอาข้าวของออกมาใช้
แล้วก็มักจะเจอกับของแบบนี้สังฆทานหมดอายุเสื่อมสภาพของเหลือใช้ใช้ไม่ได้ใช้จริงก็ไม่ได้อะไรแบบนี้นะฮะที่พีคสุดก็คือกล่องเมื่อกี้สังฆทานยานะข้างในกลายเป็นขวดน้ำแผงเบ้อเร่อแล้วมียามาแผงเดียวนะส่วนที่นำคลิปมาโพสต์ไว้เนี่ย ต้องการจะให้คนที่ทำธุรกิจสังฆทานเนี่ย คิดซิอืมอืม ไม่ได้โจมตีให้คุณเสียผลประโยชน์นะแต่สงสารพระท่านคุณต้องการจะให้
คนซื้อไปทำบุญแต่ตอนนี้มันไม่ได้ประโยชน์อะไรจากถังสังฆทานที่คุณทำเลย นะเพราะบริโภคเข้าไปมันก็อาจจะเสียหรือมันมีผลเสียกับสุขภาพของพระท่านนะฮะแล้วก็ไม่รู้มันจะได้บุญหรือเปล่าไอการทำอะไรแบบนี้ฝากไปยังผู้ประกอบการถังสังฆทานด้วยรับผิดชอบกับสิ่งที่ทำด้วยแล้วกันนะฮะ ครับ คนขายสังฆทานแบบนี้นะบาปนะ อืม นะฮะของดีต้องถวายพระนะครับ อืมนะ ฮะ